พยาบาลจับโป๊ะญาติของผู้ป่วยโควิด
ส่งเข้ากล่องให้กับผู้ป่วยแต่แอบยัดไส้อะไร

สแกนบอกไม่ได้จับผิดผู้ป่วยหรือว่าญาติผู้ป่วยนะ
แต่แค่เป็นห่วงเพราะสิ่งที่ยัดไส้มามันคือสิ่งนี้

บ่ได้เอามาแล้วว่าสั่น บอกว่าเที่ยที่แล้วเห็นยาสูบในอันถุงอันแนวกินเด้ออย่าเอามาอันให้กันเด้อไม่ได้เอามาแล้วว่าซั่น
อืม

นี่ ใต้ผัดกะเพราใดเนาะ นี่
มีไหมคะ มีสิ เดี๋ยวสูบอะ แนน
นี่เด้ นี่
นะคะ อันนี้คือข้าว
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะคลิปที่พยาบาลสาวคนนี้นะครับ

ก็เป็นคลิปที่เธอเขียนไว้แบบนี้
บอกว่ามีสายรายงานว่าจะมีการยัดไส้บุหรี่
เมื่อญาติผอปผปก็คือผู้ป่วย
ญาติผู้ป่วยโควิดเอาข้าวมาส่งให้ผอป.
เอามาส่งให้ผู้ป่วยพร้อมกับยัดไส้บุหรี่มาด้วย
นี่ไงนี่ไงซ่อนมาแบบนี้เลย
พยาบาลก็เลยต้องตรวจไงคุณตรวจกล่องข้าวนะฮะ
เปิดกล่องเคลียร์ ไปเคลียร์ มาข้างบนเนี่ยเป็นข้าวมีกะเพราโปะอยู่ แม่น อีหลีเด้
แต่ ใต้ ข้าวมันมีนี่สิ่งที่เธอให้ดู นี่นะ คะ
นั่นก็คือบุหรี่นั่นเองนะครับ
คือพยาบาลสาวบอกว่าตอนแรกมีการร้องเรียนว่ามีผู้ป่วยแอบสูบบุหรี่หลายครั้ง
ในสถานที่กักตัวแห่งนี้นะครับ
ตัวเธอเองก็สงสัยว่าผู้ป่วยรายนี้เอาบุหรี่มาจากไหน
สูบบุหรี่จริงหรือเปล่าก็ไปถามตัวผู้ป่วย
ผู้ป่วยบอกไม่ได้สูบจะเอาบุหรี่มาจากไหนล่ะก็ยังเถียงพยาบาลอยู่เลย
แต่ทีนี้พยาบาลก็บอกแต่คนเขาร้องเรียนมานะ
ก็ต้องเอายังไงดีนะเธอก็ใช้วิธีให้สายลับหาข่าว
รู้ว่าบุหรี่ถูกยัดเข้ามาในกล่องข้าวเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
บอกว่าให้แม่ค้าที่ขายอาหารตามสั่งอยู่แถวโรงพยาบาลสนาม
ช่วยกันสอดส่องหน่อยกระทั่งแม่ค้ามาเล่าให้ฟัง
บอกว่ามีญาติคนไข้มาสั่งข้าวผัดกระเพรา
แล้วบอกว่าข้าวไม่ต้องเยอะนะเผื่อที่เอาไว้ด้วย
เผื่อไว้ทำไมเผื่อไว้ยัดบุหรี่ข้างใน
แม่ค้าก็เลยอ๋อใช้วิธีการแบบนี้ใช่ไหม
ถามว่าแม่ค้าทำตามไหมทำตาม
แต่แม่ค้านะก็เป็นสายลับของพยาบาลก็เลยส่งข้อความไปบอกพยาบาลสาวคนนี้
จนกระทั่งพยาบาลสาวคนนี้ก็จับโป๊ะได้อย่างคาหนังคาเขาเลยนะฮะ
ของพยาบาลคนนี้กันเยอะเลยนะครับ
บางคนก็บอกว่าโอ้โหยัดมาแบบนี้
แล้วก็ไม่คิดเหรอว่าตัวเองกำลังป่วยอยู่
ต้องดูแลสุขภาพสิแต่ว่าก็มีคนเนี่ย
เข้ามาแสดงความคิดเห็นแบบนี้
บอกว่าพยาบาลผิดนะที่ไปตรวจของของผู้ป่วยแบบนี้เนี่ยเอ๊ะไปการไปจับผิดผู้ป่วยหรือเปล่าจับโป๊ะผู้ป่วยหรือเปล่าหรือว่าทำไมไปก้าวก่ายผู้ป่วย
บาลคนนี้นะอัดคลิปชี้แจงมาเหมือนกันคุณอัดคลิปชี้แจง
แล้วก็บอกไม่ผิดหรอกค่ะถ้าไม่ได้มารักษาตัว
อีกอย่างโควิดมันลงปอดมันเสี่ยงลงปอด
อันตรายต่อผู้ป่วยเองและคนอื่นด้วย
ถ้ามันไม่ใช่หน้าที่ก็ไม่มีใครสนใจหรอกค่ะ
คนดูเนี่ยเกือบสองแสนนะครับ
เธอพูดว่าอะไรตอบโต้และชี้แจงว่าอะไร

นี่คลิปล่าสุดเลยนะฮะ เข้าใจคำว่าป่วยบ่ เข้าใจคำว่ารักษาตัวไหมคะ เป็นโควิดเรียกว่าได้ขี้แตก เออ อ่า

เข้าใจคำว่ารักษาตัวไหมคะ
เป็นโควิดบ่ใช่ขี้แตก
เธอใช้แบบนี้เลยนะฮะเธอเพิ่งจะลงติ๊กต๊อกเนี่ย
เมื่อสิบเก้าชั่วโมงก่อนหน้านี้เองนะครับแล้วก็ถ้าใครเข้าไปดูติ๊กต๊อกของเธอนะ
เธอก็จะใช้ชื่อของเธอนั่นแหละครับแต่เขียนว่าเป็นพยาบาลสายจม
นี่เธอยอมรับเลยนะฉันเป็นพยาบาลสายจม
นี่คือติ๊กต๊อกของเธอที่ลงไว้นะฮะเธอบอกว่าไม่ได้จับผิด
ด้วยความเป็นห่วงจริง เออก็คือบอกเธอบอกแล้วไงว่ามันเป็นหน้าที่
ถ้าเกิดว่าเป็นโควิดด้วยแล้วสูบบุหรี่ด้วย
เวลาที่ควันมันออกมาเนี่ยฝอยละอองมันออกมากับควันด้วยไงคุณ
นั่นสิฮะมันถึงอันตรายต่อผู้ป่วยท่านอื่นด้วยนะ

คลิปนี้โอ้โหคนดูเยอะนะเป็นล้านเลยนะฮะ ใช่ค่ะ